เรื่องนี้หลายคนค้างคาใจนะกับคำพูดคำจาของคุณโอ๊ตปราโมท
เอาอีกแล้วมีดราม่าอีกแล้วจากคำพูดของเขาเองนะคะ
แล้วก็ในช่วงแนะนำตัวทุกคนก็แนะนำตัวใช่ไหมแล้วก็ในการแนะนำตัวของแพตตี้สมาชิกหญิงเพียงคนเดียวในทีม
เขาก็แซวตัวละครของน้องแพทย์ที่มีไข่ดาวอยู่บนหัวว่าอุ๊ย
ข้างบนมีไข่ด้วยขอพี่จับได้ไหมครับคือแซวแบบนี้เท่านั้นแหละค่ะ
พากษ์วิจารณ์ไม่พอใจเพราะมองว่านี่คือการคุกคามทางเพศ
ล่าสุดอะเจอเจ้าตัวกันหน่อยนะคะพี่โอ๊ตก็ขอชี้แจงว่า
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดมันเป็นการหยอกล้อเล่นกัน
ก็รู้สึกเฉยนะกับดราม่าที่เกิดขึ้นเพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีอะไร
และอีกฝ่ายน้องแพตตี้ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรการที่คนอื่นตัดสินทั้งที่ไม่รู้จัก
ส่วนตัวเขาเองก็ไม่ขอเอาตัวเข้าไปอยู่ในสถานที่นั้นก็คือปล่อยตัวลอยตัวเหนือดราม่านั่นเองนะคะ
ซึ่งคุณโอ๊ตเองก็ยอมรับนะว่ามีปิดทวิตเตอร์หนีดราม่าอยู่บ้างก็เพื่อให้ทุกคนสบายใจและไม่คิดฟ้องร้องอะไรนะคะ
แต่ที่แคปหน้าจอไว้หมดเนี่ยเป็นเพราะว่าเอาไว้อ่านเตือนใจ
เฉยครับเฉยครับเพราะว่าเราเราไม่ได้เจตนาไม่ดีอยู่แล้ว
ขอบเขตของการเล่นมันได้แค่ไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่เขา
อยู่ด้วยกันหมายถึงว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกันก็ไม่ได้มีใครเดือดร้อน
จากบุคคลที่สามไม่ได้อยู่ในวงนั้นจะเป็นคนเดือดร้อนมากกว่า
ถ้ามันรู้สึกตั้งแต่ตอนนั้นมันต้องเกิดอะไรบางอย่างขึ้นแล้ว
แต่เนี่ยมันล่วงเลยมาอีกชั่วโมงนึง แล้วถึงค่อยเห็นว่าอ๋อมันมีนี่เหรอ
คุยกันในเกมเลยว่าขอโทษขอโพยว่าพี่ไม่ได้อะไรแบบนั้น

บางทีเขาสนิทกันไงแต่เราไม่ได้รู้ลิมิตความสนิทของเขาหรอก
ถูกต้องแล้วซึ่งเจ้าตัวก็ยังบอกนะว่าช่วงนี้เนี่ย
สถานการณ์โควิดกำลังกลับมาระบาดอีกครั้งก็ถูกยกเลิกงานแล้วก็เลื่อนงาน
แต่ก็เข้าใจนะคะคือทุกคนก็ต้องช่วยกันนะคะ
แต่ว่าก็เข้าใจทุกคนแล้วก็ต้องช่วยกัน

แต่ถ้าเป็นงานจ้างตามผับก็จะเลื่อนไปก่อนไม่มีกำหนด คือจริงๆไม่ใช่แค่ดาราพิธีกรนะคะหลากหลายอาชีพที่ตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบจากโควิดยังไงก็ต้องดูแลตัวเอง